ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าปิดปาก

สภาพคือโดนยิงหัวยิงไหล่ยิงหลัง
แล้วข้างศพเนี่ยเจอเหมือนกับซองซิป

ทีนี้ต้องไปตรวจสอบต่อแหละว่าที่คุมผ้าสีขาว
คนตายที่นอนอยู่ตรงนี้มีปมขัดแย้งเรื่องอะไรนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเป็นตำรวจจากสพทัพทัน

ไปเจอศพของนายสามารถหัตถบูรณ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวโกรกพระที่นครสวรรค์
สภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
อยู่ตรงคันกั้นน้ำแก้มลิงหน้าเขื่อนวังร่มกล้า
ที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นพื้นที่รอยต่อสองจังหวัดนะ
ระหว่างนครสวรรค์กับอุทัยธานี

แล้วก็เชื่อมไปอำเภอทัพทันของอุทัย

เจอเป็นรอยกระสุนปืนเข้าที่หัวเข้าที่หลังเข้าที่ไหล่ขวา
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้มอเตอร์ไซค์ทะเบียนขอไข่จอจานลอลิงสองสองเจ็ดนครสวรรค์เนี่ยจอดอยู่
แล้วมีซองเป็นซองใส่ยาบ้าตกอยู่ข้างศพ
ด้วยนี่ค่ะเห็นไหมเป็นซองซิป แล้วก็ใส่ยาอยู่ ทีนี้ชาวบ้านอะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาเอาควายมาเลี้ยงตรงนี้
ก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์จอดจอดตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
ทีนี้พอช่วงบ่าย คุณลุงแกจะเอาเปรย์ไปผูกนอนตรงนั้นตกใจสิ
เพราะว่าเจอศพคนนอนอยู่ลุงแกก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
รีบบอกตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ใกล้กับจุดนั้นน่ะ
เขาบอกว่าตอนประมาณสักสามทุ่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้มันแบบปั้งปั้งปั้งอย่างนี้
ก็เอ๊ะเสียงปืนหรือเปล่า คงไม่ใช่มั้งอืม
เขาไม่คิดหรอกค่ะว่าไอ้เสียงนั้นน่ะมันเป็นการยิงกัน
แล้วพ่อแม่ของคนตายเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะว่าครอบครัวเนี่ย
ขายไก่ย่างอยู่ตามตลาดนัดแล้วลูกชายคนนี้คนตายอะ
ก็ออกไปช่วยขายบ้างลูกเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด
พ่อแม่เตือนเตือนหลายรอบแล้วสามารถเลิกเถอะลูก
เลิกเถอะก็เลิกไม่ได้ค่ะ แล้วเดือนที่แล้วเนี่ย ครับ
ก็มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนที่อำเภอกรกพระที่นครสวรรค์
พ่อแม่บอกว่าก็ไม่รู้นะว่าลูกไปทะเลาะกับเพื่อนเรื่องอะไร
ทีนี้ตำรวจสพทัพทันก็สันนิษฐานว่าตัวผู้ตายนายสามารถคนนี้
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่อริหรือว่าขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
อาจจะโดนตามไล่ยิงมาจนมาจนมุมตรงจุดที่เกิดเหตุตรงเขื่อนนี้
แล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิตเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
ตำรวจจะรีบไปตามหาเบาะแสแกะรอยของผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ